เรื่องต่อไปเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดิฉันไปเจอมาในโลกโซเชียล
แล้วมันเป็นเรื่องที่บอกเลยว่ามันน่าประทับใจ
มันเป็นมุมเล็กน้อยของสังคมที่ดูแล้วคุณอาจจะยิ้มตามได้เหมือนกันนะคะ
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดูนะคะ
คือนี่เป็นหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจนะหลังจากที่เพจ เฟซบุ๊ก ที่นี่สมุทรปราการ
เขาโพสต์ภาพแบบนี้นะคะเป็นแคปชั่นของเขาเขียนเอาไว้บอกว่า
หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยทำกระเป๋าสตางค์หายที่บริเวณตลาดเคหะบางพลี
ทำหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
เดือนหกเดือนนี้เดือนเก้าคุณ หลายเดือนแล้ว สามเดือนประมาณ
ล่าสุดเลยนะคะเมื่อวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยวันที่สามที่ผ่านมาสองเดือนกว่าแล้วนะ
สมาชิกเพจเนี่ยที่เขาทำกระเป๋าสตางค์หายเนี่ยวันดีคืนดีมีคนส่งกระเป๋าสตางค์มาให้เขา
ตามที่อยู่นี่ค่ะคุณแล้วก็ถ่ายภาพแชร์เรื่องราวดีนี้จนมีคนเข้ามาแชร์
แล้วก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากคุณเห็นไหมเขาเขียนข้อความไว้ด้วย
บอกว่าเนี่ยเขาเก็บกระเป๋าได้จากที่ตลาดเคหะบางพลีแล้วเขาก็เลยส่งพัสดุมาคุณ
ส่งพัสดุมาตามที่อยู่ดิฉันคาดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของบัตรประชาชน
เพราะบัตรประชาชนจะมีที่อยู่ใช่ไหมคือเขาก็คงไม่แน่ใจหรอกว่าเจ้าตัวจะอยู่บ้านนั้นไหม
หรือไม่อยู่แต่สุดท้ายคือส่งมาแล้วแล้วเนี่ยข้อความนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวดีดี
จากสมาชิกที่เขาตามหากระเป๋าสตางค์นะคะเขาบอกว่ามีคนใจดีส่งมาให้ตามที่อยู่
แล้วผมได้กระเป๋าสตางค์คืนแล้วครับที่คืออย่างนี้คุณพี่เขาทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้ผมด้วย
น่าจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้เพราะว่าเขาจะได้โทรไปขอบคุณสักหน่อย
เขาไม่รู้ว่าคนที่เก็บได้คือใครแต่บอกเลยว่าบอกผ่านสื่อโซเชียลเลยว่าขอบคุณพี่คนนี้มาก
เขาน้ำใจดีงามมากนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแง่มุมที่เหมือนจะเล็กเนอะ
แต่มันก็ทำให้เราแบบประทับใจว่าในสังคมไทยของเรามันยังมีคนที่อยากจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
แล้วมันยังมีคนที่น้ำใจงามแบบนี้อีก ชื่นชมจริงๆนะคะ ครับ